ก็แน่นอนมันเป็นกีฬาที่มันเป็นสากลไปแล้ว
แล้วก็เราก็กำลังจะพัฒนากีฬานี้ให้มันต่อเนื่องทั่วประเทศมากยิ่งขึ้นเป็นที่ยอมรับ

ผู้หญิงก็เล่นเกมฟุตบอลเป็นดังนั้นเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีการแข่งขันเป็นลีก

ดังนั้นสโมสรที่สโมสรฟุตบอลเนี่ยนะที่อยากจะส่งแข่งในนามของสโมสร

ฟังแล้วไม่งงนะเขาจะไม่คิดเงินในค่าสมัคร

ก็อย่างที่ทราบกันคือเขามีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้ว

ก็มันก็เป็นเกมที่มันโตมาก่อนตั้งแต่ในอดีตแล้ว

แต่ว่าในบ้านเราเนี่ยคนไทยอยากเล่นที่มันเป็นภาคไทยลีกไง
อยากให้เห็นนักกีฬาไทยไปวิ่งอยู่ในสนาม
เหลืออย่างเดียวคือเสื้อสโมสรเนี่ยได้ลิขสิทธิ์ไปแล้วเหมือนหมดแล้ว
แต่ว่ายังไม่เห็นหน้าฟุตบอลว่าแต่ละคนหน้าตา
กำลังอยู่ในช่วงขั้นตอนของการทำอยู่
ทีนี้นายพาทิตสุภพงศ์นะคะรองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็บอกนะคะว่าทีมที่สนใจจะส่งเข้าแข่งขันไทยอีสปอร์ต
หมายถึงสโมสรต่างที่มีอยู่นะตอนนี้
ส่งเข้ามาได้เลยไม่มีค่าใช้จ่าย
เป็นสปอนเซอร์หลักของการแข่งขันนะคะ
และก็มีเงินสนับสนุนให้กับสโมสรทุกเดือน
ซึ่งเงินสนับสนุนนี้ก็สามารถนำไปสร้างทีมนำไปจ้างนักกีฬาได้ทั้งหมด
โอ้โหอย่างนี้แฟนบอลก็จะมีอาชีพทำเป็นอาชีพเสริมเลยนะ
แบบนี้คุ้มเออผมผมเสียดายที่ผมหยุดเล่นเกมนี้ไปนานแล้ว

โอ้โหไม่ธรรมดากว่านี้ไม่ได้เก่ง ไม่ทันแล้ว
เพราะว่าเอาตัวนักกีฬาไทยลีกมาลงแข่งขัน
ช่วยได้อีกทางหนึ่งบางคนไม่ได้ดูบอลไงแต่มาเล่นเกมปุ๊บ
ทีมนี้มันเก่งดีจังเลยเดี๋ยวขอไปดูที่สนามหน่อยก็มีความเป็นไปได้นะครับ
ดังนั้นเขาก็จะมีเงินสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์มาให้เรานะครับ
ซึ่งสโมสรเองเราจะไม่รบกวนนะครับเราจะมีเงินสนับสนุนให้ประจำเดือน
เพื่อให้ท่านสามารถที่จะ จัดจ้าง ผู้เล่นอาชีพนะครับเป็นสัญญาระยะยาวได้นะครับ
ซึ่งเรามั่นใจว่าเราตรวจสอบแล้วก็ค้นคว้าในเรื่องของค่าใช้จ่ายมาพอสมควร
ทีนี้หลังจากที่มีการเปิดตัวไป สาม วัน ก็มีสโมสรนะคะที่ดูเหมือนจะขานรับครับ
หลังจากที่สามารถสร้างตัวละครของนักเตะไทยได้เสร็จสิ้นนะคะ
แล้วก็มีเงินรางวัลด้วยนะ หนึ่ง ล้านบาทสำหรับฤดูกาลแรก
และทีมที่ได้อันดับที่หนึ่งถึงแปดในฤดูการแรกก็จะได้ไปเล่นในฤดูการหน้า

และในปี สองพันสิบเก้า เงินรางวัลเพิ่มมากขึ้นด้วย

ก็คือจะจัดเป็นดิวิชั่นนั่นแหละนะครับ
ก็คือแปดทีมที่ชนะในปีนี้อาจจะได้ไปอยู่ในหลีกที่สูงกว่า
แต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องอิงจากทีมของสโมสรจริงที่มีอยู่นะครับ

ผู้หญิงก็เป็นนักกีฬาอีสปอร์ตได้เหมือนกัน

เพราะว่าแข่งพฤศจิกาเกมออกตุลา